เพิ่มเยอะมากเหมือนกัน ก็เลยต้องแบบระมัดระวังกันนิดนึงพี่หนุ่ม
ใครอะใคร ปันปันเหรอ ปันอืม

จริงแล้วเนี่ยก็ยังตรวจเจออยู่นะ
เจอค่ะเจอก็คือถ้าเราในบ้านเราเขาบอกว่าคือตอนนี้บ้านเราไม่มีเดลต้าแล้วนะคะ
ในบรรดาที่คนติดโควิดแล้วก็ตรวจแยกสายพันธุ์มา
เขาบอกว่าเป็นโอมิครอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

รู้สึกจะ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นจากคนที่อยู่ต่างประเทศอะ

ตอนนั้นเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นจุดห้าหมดเลย

เพราะว่าสามสาเหตุที่ตอนนี้ทำให้ติดง่าย

แล้วเอามาติดคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้าน
สองก็คือติดจากแบบที่ทำงานหรือการใช้ชีวิตนี่แหละ
คือบางทีเราออกไปกินข้าวกันเจอกันกินข้าวร่วมกัน
เหมือนพอมันเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเราก็ไม่ค่อยใช้ช้อนกลางแล้ว
เราก็กินแบบจานกลางก็เอาช้อนตัวเองตักบ้างอะไรบ้าง

อันที่สามก็คือติดจากปาร์ตี้
เพราะว่าตอนนี้ผ่อนคลายสามารถเปิดที่ท่องที่เที่ยวผับบาร์เปิดได้หมดแล้ว

เหมือนอั้นนะเนาะแบบอยากไป
คืออย่างช่วงก่อนหลังเนี่ยมิ้นอ่านข่าว
คือพวกเวลามีข่าวไปเที่ยวผับไปปาร์ตี้ก็จะมีคนตีกันเยอะใช่ไหมคะ
แล้วมันก็จะมีภาพกล้องวงจรปิดหุ่นแน่นมาก
แน่นเหมือนแน่นเหมือนไม่เคยมีโควิดมาก่อน

แต่ว่ากาดอย่าเพิ่งตกก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
ล้างมงล้างมือแอลกอฮอลอย่าใช้ของร่วมกัน
อะไรแบบนี้ด้วย หรือว่าใส่หน้ากากอนามัยไว้ได้ก็
ที่เราอยาก ผมก็ถอดได้จริงๆผมก็ถอดได้แต่ว่า

ที่เป็นพวกพวกกลุ่มเสี่ยง

ก็หนักมีโอกาสหนักได้อะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นก็คือแบบก็หนุ่มก็ระวังไว้พี่ด้วย

ต้องระวังน่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยกาดตกเมื่อไหร่เนี่ย
มันมีสิทธิ์ที่จะแบบติดง่ายขึ้นนะคะ

เอาจุดสี่จุดห้าที่อยู่ตอนนี้เอาให้รอดก่อน

ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนถ้าเราดูแลตัวเองดี

ใช้ของร่วมกันล้างมือตลอดสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็พยายามกาดสูงไว้อะ

หลานแม่ไปทำงานที่เยอรมัน
ตอนนี้คนรอบตัวนางติดไปสี่แล้ว

เพียงแต่ว่าตัวเลขที่เราเห็น

เราก็เลยเห็นว่าตัวเลขมันลดลงหรือเปล่า
แต่จริงแล้วเนี่ยค่ะทางรองศาสตราจารย์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเขาบอกว่า
สูงเป็นอันดับแปดของโลกนะคะบ้านเราอะ
ผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับแปดของโลก
แล้วก็เป็นอันดับสองของเอเชีย
เพราะฉะนั้นคืออย่าคิดว่าเห็นตัวเลขมันน้อยลง
แล้วก็เลยคิดว่าเออมันคงจะหายไปแล้วล่ะ

หรือบางคนที่แบบเคยติดแล้วไม่เป็นไรหรอก

มัน หนึ่ง ดื้อต่อวัคซีน

และสามดื้อกับยาแอนติบอดี้ที่ใช้รักษาหลายชนิดด้วย
แล้วก็แพร่ได้เร็วกว่า สายพันธุ์เก่า

อยู่กี่วันต้องพักกี่วันนะคะ
ก็จะมีความงงกันเกิดขึ้นนะคะ

ได้ยินแกบอกเราก็จะพยายามฟังในสิ่งที่แกพูด

การป้องกันเชื้อเข้าสู่ผู้อื่นเนี่ยนะคะเขาสงสัยว่าตอนนี้นะคะ
เราต้องมีระยะเวลากี่วันกันแน่เอาให้แน่นะคะ
ถือว่าแบบช่วงไหนที่คือช่วงแพร่ช่วงไหนคือช่วงแบบว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าการศึกษาเนี่ยก็แบ่งเป็นสองวารสารด้วยกันนะคะ
ก็ดูจากการเพาะเชื้อเป็นหลักค่ะถ้าไวรัสที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
สามารถเพาะเชื้อแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้ในเซลล์เพาะเลี้ยงเนี่ยนะคะ
แสดงว่ายังสามารถแพร่กระจายได้เขาก็ปรับตัวเนาะ เออนะคะ ค่ะ
ซึ่งทางวรสารก็มีผลที่จะคล้ายๆกันผลการทดลองที่ออกมานะคะ
ก็คือเชื้อจะลดลงหลังจากเจ็ดวันไปแล้วนะ
เพราะฉะนั้นในวันโหดวันโหดก็ประมาณ สามสี่ ประมาณนี้นะคะ
แล้วก็พบว่าเชื้อน้อยลงไปอีกก็คือหลังจากสิบวันไปแล้วนะคะ
โดยให้นับจากวันที่เริ่มมีอาการนี่คือปัญหา
เราจะรู้ได้ไงว่ามันสตาร์ทแล้วอย่างเงี้ย

โดยการใส่หน้ากงหน้ากากอนามัยอีกสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ safe safe สิบวันนะคะสิบวัน up ไป

แต่ทางหมอยงก็บอกว่าเจ็ดวันก็ยังมีโอกาส

แพร่ได้ของมิ้นอะกว่าจะสองขีดอะเอ้ยกว่าจะขีดเดียวอะวันที่เก้า
วันแรกคือตรวจยังไงก็ยังสองขีดสองขีด
มีวันที่เก้าค่อยขึ้นขีดเดียวแต่ว่ามิ้นได้หยุดครบสิบวัน ไปเลย
เพราะว่ากลัวกลัวไปแพร่คนอื่น
ที่มันจะเป็นบวกเนี่ยให้ ดูตามการเพาะเชื้อเนาะ
เพราะว่าบางคนนะกว่าจะขึ้นก็ช้า
บางคนก็ขึ้นเร็วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่า
แต่ที่สำคัญที่สุดคือตรวจ นะคะ
รู้สึกว่าเออไม่ต้องตรวจหรอกหรือว่าแบบ
ไปเอาที่ไหนยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงแล้วเขามีข้อมูลไว้ให้เราหมดแล้วเนาะ
ไปรับได้ง่ายใช่ไหมน้องมิ้น นะคะ ค่ะใช่ค่ะ
ตัวคนติดสมมุติถ้าเราไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงอะค่ะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันก็รักษาเดี๋ยวก็หาย
แต่ว่าจริงแล้วมินว่าความ ลำบากใจในการติดโควิดคือเราจะไปเป็นภาระคนอื่น
คือเราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยความที่ว่าเขาจะเสี่ยง
แล้วเขาก็อาจจะมีแบบคนที่บ้านคุณตาคุณยายกลุ่มเสี่ยง หรืออะไรอย่างเงี้ยคือใช่ค่ะ
มันจะเป็นความรู้สึกไม่สบายใจของเราเองที่แบบเอ้ยเราไปสร้างภาระให้คนอื่นไปเดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ
แต่สำหรับคนที่รู้ตัวเองว่าวินัยดีแล้วระวังแล้วเนี่ยนะคะแต่ยังติด
ก็ไม่ต้องรู้สึกฟ้องผิดตัวเองนะเดี๋ยวจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปเป็นภาระหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
ก็เอาเป็นว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหนนะคะ
แถมนิดนึงนะเขาบอกว่าผู้พบเชื้อรายใหม่เนี่ยนะคะตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รายนะคะ
แล้วก็รวมผู้ป่วยยอดสะสมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบสอง เอ้ยไม่ใช่ผิดผิด อ่านผิด

ห้านะคะ นับที่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนับนับนับจากข้างหลังมา
พอแล้วอย่าซ้ำ หน่วยสิเอานับ

นั่นน่ะนะคะ
ห้าแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ตัวมันเล็ก
นี่คือข่าวหนุ่มนะหนุ่มเอาให้แม่อ่านนะแม่ไม่ได้เตรียม

ซ้ำเนอะพ่อคุณ

โอ้ลูกโอ้อ้อนนะเราเนี่ย
เช้านี้ พี่หนุ่มเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ

อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะปวดตั้งแต่ตรงเนี้ย
หรือพี่หรือว่าพี่สัมภาษณ์คนเยอะแล้วพี่มาดื่มน้ำหรือเปล่า เออหรือเปล่า
ไม่ปวดตรงนี้แล้วก็มันก็ล้าวลงมาตรงเนี้ยปวดตรงเนี้ย ปวด โอ้โห

อืมแล้วพี่หนุ่มไม่ค่อยดื่มน้ำจริงป่ะคะ?
ดื่มนะแต่ว่ามันก็ ก็คงไม่รู้เหมือนกันอะ

เพราะหลังพอคนใส่หน้ากากอนามัยอะ

ใช่แล้วก็บางทีเราจะเข้าใจผิดเนาะว่าดื่มน้ำเยอะ

เหมือนคนจีนเขาจะมีถ้วยชาเล็กเห็นไหม

คือจุดประสงค์คือให้คอเนี่ย
ไม่แห้งเพราะเชื้อโรคมันจะเติบโตได้ดีในที่แห้ง

แล้วก็น้ำร้อนน้ำอุ่นไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง
เพราะว่ามันทำให้คอแห้งเหมือนกันมันผ่านะคะ

ให้ระวังไงคะบางทีเรื่องมันเป็นเบสิกง่าย
แต่เราไม่รู้เนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดการติดโรคได้ง่ายขึ้น
บางทีเบสิกง่ายนะเรารู้ปุ๊บเนี่ยบางทีเราทำให้ตัวเราเนี่ยรอดก็ดี

แต่ว่าบางคนที่ก็เป็นในตอนน้ำลายอักเสบบางคนแบบเขาจะบวมนะ

หน้าบวมขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วปวดอย่างเงี้ยเออแต่ของพี่เป็นตรงเนี้ยช่วงเนี้ยเขาบอกเป็นเหมือนตรงใต้โคนลิ้นหรือสัก
มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ไหมนะต่อมน้ำเหลืองป่ะ
คือมิ้นท์เคยเป็นทอนซิลแต่ว่าทอนซิลมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะใต้ใต้คางกับกับแถวๆเนี้ย
มิ้นเคยเป็นคือเวลาเหมือนใกล้จะป่วยไม่สบายอย่างนี้ค่ะ
ทอนซิลอักเสบแล้วมันก็จะบวมแล้วกดแล้วก็จะเจ็บ
แต่ว่ายังไม่เคยเป็นแบบไม่ไม่เคยเป็นแบบ
ทำด้วยเหรอคะ ดูแลตัวเองก่อนเถอะ แม่ดูแลตัวเองก่อนเถอะ แม่ดูแลแม่ดูแลตัวเองก่อนเถอะนะคะ ให้ดูแลตัวเองก่อนเอาโอเคงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับไปเคารพธงชาติกันเนาะ
โอเคขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับมันมีเพจเพจหนึ่ง
เนี่ยเอารูปผมตอนที่ผมเป็นไข้ ค่ะ

นะฮะแล้วก็มาเขียนว่าผมเนี่ยเป็นโรคหัวใจกำเริบ
อาการหนักน่าเป็นห่วงครับพรุ่งนี้จะผ่าตัดด่วน
โปรดส่งกำลังใจให้ผมไวด้วยครับ
ใจดำจังที่เลื่อนผ่านแล้วไม่ยอมอวยพรให้ให้ให้เหมือนกับพี่อะไรแบบนี้

คืออันนี้อันนี้อันนี้ไม่เป็นความจริงนะฮะอันนี้ครับ

ก็ แล้วก็คือเหมือนแบบอันนี้ตอนเป็นไข้ ละคร
แล้วก็เอาไปลงนะฮะแล้วบอกเนี่ยอย่างเงี้ย
ซึ่งไม่ใช่ข่าวจริงนะอันนี้นะข่าวปลอมนะ

แล้วเขียนว่าเนี่ยไอ้เนี่ยเขียนว่าข่าวดงข่าวด่วน
แล้วในนี้เขียนว่าอะไรข่าวทั่วไทยอันนี้ลองดูนะ
เนี่ยข่าวทั่วไทยอันนี้ไอ้ตาอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ

พี่ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าคือน่าจะแบบเหมือนแบบ
เขียนเอาเนี่ยยอดความคิดเห็นยอดแชร์ยอดอะไรอย่างเงี้

พี่ไม่เป็นอะไรพี่ตายยาก

ภาพเขาเอามาใช้ตอนนี้เลิกเจ้าชู้ยังพี่ตอนนั้น

คุณผู้ชมพี่ผัดเห็นทุกขั้นตอนอะ

ไปที่บุรีรำหน่อยที่บุรีรำนะครับ

ครูแล้วก็พอโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีการรับผิดชอบนะ
ปมห้าขวบแขนหักแล้วก็ไม่สนใจเนี่ยนะครับ

ผิดรูป เลยนะ โอ้โหสวยลูก เนี่ยฮะ
คือเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับจากกรณีที่ผู้ปกครองนักเรียน
ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดบุรีรำ
ออกมาร้องเรียนนะครับบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากครูผู้สอน
รวมไปถึงผอโรงเรียนด้วยถึงการเอาใจใส่ดูแล
หลังจากที่มีนักเรียนเนี่ยบาดเจ็บแขนหัก

รวมถึงไม่มีการแจ้งให้กับทางผู้ปกครองนั้นทราบนะฮะ
แล้วที่สำคัญครับไม่พาไปรักษาตามเหตุสมควร
ล่าสุดนายสุชิตชมพูวงนะครับ
ผอเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม
ท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่านี่ดูสิฮะ
โดยปกติแล้วครูแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะครับ
มีหน้าที่ต้องดูแลเอาใจใส่นักเรียนทุกคนอยู่แล้ว
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับยังไม่มีการสอบสวนแต่เท่าที่ทราบครูและผอโรงเรียนต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้นะครับอาจจะติดกับกฎระเบียบบางอย่างทำให้ไม่สามารถตกลงกันได้โดยเร็ว
วันพุธนี้ฮะถึงจะมีการนัดหมายทั้งคู่นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาพูดคุยกันในเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อหายุติ
เชื่อว่าการเจรจาเนี่ยก็คงจะมีการตกลงด้วยดีอย่างแน่นอน
เนี่ยฮะ
ช่วยเห็นคุณค่าของชีวิตเด็กหน่อยเถอะนะน้อง เนี่ย

ขวบเองอะแล้วพอแขนหักแล้วก็เหมือนกับไม่พาส่งโรงพยาบาลเลย

ผิดรูปเลยนะเนี่ยฮะน่าสงสาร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
ก็คือเท่ากับว่าได้เลือกทั้ง
แบบจากที่เมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นจัดสรรปันส่วนผสมทีนี้เขาก็เลยมีข้อถกเถียงกัน
ว่าเอ๊ะหารห้าร้อยมันประหลาดหรือเปล่าคือคุณวิศนุเครืองามออกมาบอกว่า
มันแปลกแต่คำว่าแปลกที่เขาพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันผิดนะแต่มันแค่ประหลาดมันแปลกเฉยเพราะ
ว่าไม่ค่อยเห็นใครเขาทำกันก็เลยว่าอะก็แล้วแต่กรมทละกันคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ไปถามพลเอกประวิทย์ดีว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะคะก็มีคนไปถามค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนายอัครเดชวงพิทักษ์โรจน์สสราชบุรีของพรรคประชาธิปัตย์เขามีการ
พูดคุยแล้วก็พิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญในฐานะที่เขาเป็นคณะกรรม
ธิการวิสามัญนะคะเรื่องการเลือกตั้งสสบอกว่าเขาเนี่ย
อยากให้ใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารห้าร้อยแต่พอเราไป
พลเอกประวิทย์ว่าพลเอกประวิทย์คิดว่ายังไงหารร้อยกับหารห้าร้อยแบบไหนมัน
กว่ากันพลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าไม่รู้ ก็แล้วแต่กมทอะก็เป็น
ที่ของกรมทคือคณะกรรมธิการในการพิจารณาร่างใช่ไหม
ไหมล่ะเอาตรงไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรหารด้วยหนึ่งร้อยกับห้าร้อยเนี่ยแบบไหน
จะดีกว่ากันซึ่งถ้าพูดถึงในฐานะของหัวหน้าพัก
ยังไม่ได้มีการคุยกันในพักเรื่องนี้หารห้าร้อยคืออะไรหารห้าร้อยคือเหมือนกับว่า
พอเลือกตั้งมาเสร็จปุ๊บเอาคะแนนพักทั้งหมดคะแนนเต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยนะ
มาหารห้าร้อยแล้วทีเนี้ยค่อยมาแบ่งเพราะปกติแล้วเนี่ยตาม
ตามจำนวนที่ได้เนี่ยมันจะต้องมีสสพึงมีใช่ไหมคะสสคะแนนไม่ตกนะ
อ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
แบ่งเป็นสสเขตในสี่ร้อยแล้วก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยถ้าเกิดสมมติ

ห้าร้อย แล้วเราก็คัดเอาเฉพาะ
จำนวนสสพึงมีก่อนว่าโคต้าเนี่ยมันได้กี่ที่และ
หลังจากนั้นค่อยเอามาลบออกแล้วก็จะเหลือเป็นปาร์ตี้ลิสต์

นี่แหละน่าจะใช้ซึ่งผู้สื่อข่าวก็เลยถามพล
ประวิทย์พลเอกประวิทย์ก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่กรมทก็

คุยกันเรื่องนี้ ส่วนจะถามว่าจะไปร่วมกิจ
กรรมรถโชว์ที่ชลบุรีในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ไหมพลเอก
ประวิทย์ก็ถามกลับมาที่สื่อมวลชนบอกว่า เขา
ให้ไปหรือเปล่าล่ะ ถามแบบนี้

ก็ไป เนี่ยเออบอกแบบนี้นะคะก็จริงๆพลเอกประ

เป็นคนตอบตรงคำถามถามว่า
อันไหนดีกว่าไม่รู้ ก็เลือกไม่ได้

ไม่รู้ก็แล้วแต่กรมทถามว่า

เรียบง่ายจริง รู้ก็บอกว่ารู้

ทมคุณชัชชาติใช่ไหม คือทางเดี๋ยวรมตดีอีก็คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เขาออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องของการแบบทำงานอะไรเงี้ยบอกว่าเออจริงๆไอ้เรื่องสาย ค่ะ
ของเมืองนอกเนี่ยรัฐบาลกับผู้ว่าคนก่อนก็คือพลตำรวจเอกอัศวินอะเขาก็
ทำมาตลอดนั่นแหละไอ้เรื่องเอาสายลงดินอะเพียงแต่
พี อาร์ ไม่เก่งเท่าคุณชัชชาติที่เป็นผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเท่านั้นเอง ด้วยประโยคนี้ประโยคเดียวคน ค่ะ
เลยเอาไปตีความกันเยอะมากทำนองว่าแขวะผู้ว่ากทมหรือเปล่าคือยังไงคุณจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานเก่งแต่เขา พี อาร์ เก่งหรอคน
ก็เลยเอาไปขยายกลายเป็นดราม่า พอไปถามคุณชัชชาติว่าคุณชัชชาติฟังคำสัมภาษณ์นี้หรือยังรู้สึกยังไง คุณชัชชาติบอกเอ้ยไม่มีอะไรหรอกรัฐบาลเขาก็ทำงานเก่งก็ต่างคนต่างทำงานไอ้สายลงดินรัฐบาลเขาก็ทำอยู่แล้วคือ อืมอืม
ทำงานไปในทิศทางเดียวกันช่วยเหลือกันดี
ที่สุด คือเขาก็ไม่ได้เทคอะไรเลยเขาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรอย่าไปคิดเยอะอย่าไปดึงเป็นดราม่า ล่าสุด ใช่ ล่าสุดเขาเจอกันแล้ว คือ คือทุกคนทำงานนั่นแหละ
มีการเอากำปั้นชนกัน แล้วก็ให้สัมภาษณ์ร่วมกันเลยเนี่ยคุณเนี่ยเนี่ยคุณชัยวุฒิเขาก็บอกว่าเอ้ยที่ผมพูดไปเนี่ยผมเจตนาดีจิตใจดีนะ
ผมต้องการชมรุ่นพี่ของผมเขาอยู่วิศวะจุฬาลงกรณ์เหมือนกัน
ผมต้องการชมรุ่นพี่จริงๆลองฟังเสียงทั้งคู่ดูนะคะ รักกันอยู่แล้ว นี่รุ่นพี่วิศวะจุฬาผมรู้จักมานานแล้ว นับถือกันดีครับไม่มีอะไรเห็นมีการพาดพิงกันเรื่อง พี อาร์ เก่งไม่เก่งอะไรเงี้ย ผมชมผมชมผมชมรุ่นพี่ว่าเป็นคนเก่งเป็นคนทำเรื่อง

ผมอ่านแล้วก็ผมไม่รู้สึกอะไรเลยก็ขอบคุณที่ท่านรัฐมนตรีเชิญวันนี้ด้วยนะ ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ขอบคุณเดี๋ยวขอทำประชุมก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ

สยบดราม่าผมเอ้ยเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันรู้จักมานานชื่นชมรุ่นพี่
ผมจิตใจดีผมตั้งใจชมจริงว่าเออเราก็ควรเอาแบบอย่าง
คือนอกจากทำงานเก่งอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องเหมือนกับสื่อสารให้ประชาชน
เพื่อที่คนจะได้เห็นว่าอ๋อการทำงานมันเกิดขึ้นจริงอะไรแบบนี้
มันเป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะการประชาสัมพันธ์ทุกเรื่องเนี่ย

ปรากฏว่าวันนี้คนไปขุดงบประมาณใส่กันยิ่งกว่า

กล้องวงจรปิดแล้ว อืม อืม แม่ มานะคะโอเคครูบาบุญชุ่ม
เนี่ยมีกำหนดการออกมาแล้วว่าจะออกจากถ้ำในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการเผยแพร่ภาพในโลกโซเชียลระบุว่า
ผู้ศรัทธาเริ่มจองที่รอครูบาพระบุญชุ่มนะคะ
ออก จากถ้ำ ไหวๆ ค่ะ ไม่พยายาม พยายามไหวไหมไหวนะพี่ ไหวนะ พี่ไหวนะไม่คือถ้าพี่
ไม่ถ้าเกิดพี่อ่านไม่ไหวลูกสาวพี่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
ลูกสาวพี่นั่งคอยตรงนี้เลยนะ ชื่อพระชื่อเจ้าเนี่ย
จะต้องตั้งใจอ่าน เข็มฝังปุ๊บเลยนะ
ฝั่งแม่แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะนี่นะ
ไม่ได้ นี่ลูกสาวนั่งรออยู่นี่เลยนะ
ชื่อพระชื่อเจ้า เธอ อ๋อ ทำไม ถึงพาลูกมาเพราะอะไร
มารับค่ะ ค่ะมารับ เอามารับใช่ไหม น้องมารับนะ
มารับแม่มารับ จ้ะ น้องเป็นหมอนะ แต่ถ้าพี่ไม่ไหวพี่บอกนะ
เพราะลูกสาวรออยู่นี่พี่ เข็มเข็มแทงเลยนะ
ไม่ใช่ลูกเป็นห่วงใช่ไหมแม่ไม่ใช่น้องเจลห่วงใช่ไหม

หลังแม่เวลาอ่านแล้ว แม่แม่อ่านแล้วแม่เริ่ม สอนหายใจหายใจลึกนะ นี่
นะ คนบอกว่าไงรู้ป่ะคะคนบอกวันนี้พี่มดไม่มาพี่ผัดเลยกลายเป็นตัวแทนโดนพี่หนุ่ม แบบโดนพี่หนุ่มแสะแทน
ไม่ว่าหรอกเห็นมาตั้งไหนแต่ไรเรื่องเขาพี่ก็รู้เยอะ
เมื่อก่อนนางจะยกบ้านให้พี่นะ จริงเหรอคะ?
จริง จริง ทำไมอะหลงคำเขาหลงคำ นั่น
พี่หนุ่มบ้านให้พี่นะพี่หนุ่มไปอ๋อนี่ไงที่พี่หนุ่มเคยบอกว่าไปสักลิ้นใช่ป่ะ
หนุ่มมาดูสิหนุ่มมาดูอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไปดูไปดูหนุ่มนั่นหนุ่มอยากได้ลูกหนูเอาไปเลย
ไม่รู้มันพูดอะไร เอาไปเลย เอาไปเลย ให้บ้าน ไม่เอาอะไม่ไรครับพี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่หนุ่มเอาป่ะคะ

อีกนิด นึง โชกก่อนให้โชกก่อนทีนึง เออเอาโอเคอ่านซะ อีกนิด
เดียวอีกนิดเดียวเขาบอกว่ามีคนแอบอ้างอ้างชื่อนะคะ
ก็ระวังให้ดีเพราะว่าจะหลอกให้โอนเงินต่างนานา

ไม่กลัวกลัวเห็นอ่านอ่านแล้วโชก

ไม่ได้นะพี่จะตายอย่างนี้ไม่ได้เพราะลูกสาวมานั่งรอ

สรุปสรุปว่าข่าวครูบาบุญชุ่มเมื่อกี้ยังไงนะคะพี่หนุ่ม

ประมาณนั้นแหละ นี่นะ

ท่านเป็นพระที่แบบสายปฏิบัติแล้วหลายคนนับถือ

ตอนที่ถ้ำจำได้ไหม ถ้ำหลวง
ที่ท่านได้บอกว่าเดี๋ยวก็จะเจอ

อยู่ทั้งสิ้นสามปีสามเดือนสามวัน
ในระหว่างนั้นก็เหมือนกับใครมีปัญหาอะไร

ส่งไปแล้วท่านก็รู้จะดูเนอะ

หนุ่มได้พัดไหมพัดท่านให้พัด

ไม่ใช่นะ เอ๊ะยังไงเนี่ย เหมือนคนที่ไปทำข่าวถ้ำหลวง

ใช่เพราะเพิ่งครบรอบเหตุการณ์ไปยี่สิบสามมิถุนายน

เออแองจี้เห็นข่าวนี้ไหมที่เขาช่วงช่วงสองวันนี้
ที่เขายิงกันในซอยยิงปืนในซอย

ใช่ป่ะคะเราคุยเรื่องเดียวกันใช่ไหม

คือก็จะเอาถอดเสื้อไปพันแขนคนเจ็บ

พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมา ค่ะ
ก็ประกาศนะฮะปิดตัวนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะ ค่ะ
คือมันมีหลากหลายบริบทเลยอย่างเช่นเรื่องของอ่า
ตัวคนที่เคยทำงานกับเขาหรือว่าวงการบันเทิงเนี่ย
ก็ตกใจนะพี่ เพราะว่าเขาอยู่มานานมาก ใช่
บริษัทครั้งแรกที่เขาเปิดเนี่ยอยู่ในซอยแถว สุทธิสาร อินธรรมระ
อ่า ใช่ ใช่ไหม อ่าที่ผมจำได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาเช่า บ้านบ้านป้า
อ่านู่นอยู่อยู่นู่นอยู่ อยู่ฝั่งสุดาพาเลสอะ
นั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นบริษัทก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อย
ที่ได้มีการ พูดคุยแล้วก็ออกมาเรียกร้องกันเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าโอ้โห
อืม เนี่ยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับว่าทางฝั่งของ
นะทางลูกจ้างเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับคือเขามีการโพสต์มาโอ้โหเยอะแยะมากมายคือหลากหลายนะฮะ หลายคนร้องไห้เลยนะครับ
คือจากการตรวจสอบนะฮะของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่
เจ็ด นะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าบริษัทนี้ผลิตรายการโทรทัศน์รวมถึงละครต่างๆนานา
บริษัทเองได้จ้างแจ้งนะฮะเลิกจ้างพนักงานจำนวน แปดสิบเก้า คน เป็นลูกจ้างรายเดือนทั้งหมดนะครับ
ทำให้มีผลการเลิกจ้างตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ส่วนสาเหตุการเลิกจ้างเนื่องจากบริษัทขาดทุนสะสมมาโดยตลอด
ตรวจแรงงานตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะครับ
สำหรับกรณีที่นายจ้างปิดกิจการกระทันหัน
โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแก่ลูกจ้างเนี่ยนะฮะ
เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งงวดค่าจ้างตามกฎหมายกำหนด
คือเขาบอกอย่างนี้คือไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยมันดูเป็นเป็นยากไปนิดนึง อืม
เอาง่ายคือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกทำงานต่อเนื่องครบร้อยยี่สิบวัน
แต่ไม่ครบหนึ่งปีเนี่ยนะครับก็จะได้ค่าชดเชยเลิกจ้างไม่น้อยกว่าสามสิบวัน
ทำงานครบหนึ่งปีแต่ไม่เกินสามปีได้เงินชดเชยเลิกจ้างไม่น้อยกว่าเก้าสิบวัน
ทำงานครบสามปีแต่ไม่เกินหกปีเนี่ยได้เงินชดเชยเลิกจ้างมาน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ทำงานครบหกปีแต่ไม่เกินแปดปีนะฮะได้เงินชดเชยเลิกจ้างไม่น้อยกว่าสองร้อยสี่สิบวัน
ทำงานครบสิบปีแต่ไม่เกินยี่สิบปีได้เงินชดเชยเลิกจ้างไม่น้อยกว่าสามร้อยวัน นะฮะ
ทำงานครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปได้เงินชดเชยเลิกจ้างมาน้อยกว่า สี่ร้อย วัน
คือยังมีเรื่องของการที่ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าว
จำนวนล่วงหน้าอีกสามสิบวันด้วยนะฮะได้รับค่าชดเชยพิเศษต่างๆนานาแต่ปรากฏ
มาคือที่เนี่ย พอประกาศเลิกจ้างไปปรากฏว่า
จ่ายเงินเดือนมาเนี่ยคือเงินเกินค่าจ้างค่าตกแต่งอะไร

สามสิบเอ็ดล้านมั้ง ใช่ไหมแองจี้ สามสิบเอ็ดล้าน ค่ะ

ห้าล้านแล้วให้ไปแบ่งกันเองใช่ค่ะ แล้วตั้งกี่คนอะเมื่อ

หน่อยได้ไหม บางคนเขาก็ไปไม่เป็นเลยเนาะแบบ อะมีไหม คือคืออันเนี้ย มันมันมันอ่านยากอันเนี้ยมัน
อ่าน มีถ้าเขาสัมภาษณ์ไหม มีลูกจ้างสัมภาษณ์ไหม
มีนะ มีไหมอะลองลองฟังลูกจ้างหน่อยต้องต้อง

จะทำยังไงดี คือรู้สึกว่า เราทำงานอยู่เบื้อง
ทำงานครบ๒๐ปีได้เงินชดเฉยเลิกจ้างไม่น้อยกว่า๔๐๐วัน
ทำยังไงในแง่กฎหมายหรืออะไรก็ตามเราไม่มี
ความรู้ใดๆเลย ที่เราเคยเห็นจากคนอื่นๆ แล้วก็รู้สึกว่า มัน
จะเงียบไปหรือเปล่าคือเหมือนที่พี่นัก
ข่าวถามเมื่อกี้ค่ะ ว่าเรามองดูแล้ว

มีการลงโทษหรือจับเจ้าของหรือจับคือเราไม่ได้ต้องการจับ
เขามาลงโทษนะคะแต่เราแค่รู้สึกว่าสิ่งที่จะทำ
ทำงานครบ๒๐ปีได้เงินชดเฉยเลิกจ้างไม่น้อยกว่า๔๐๐วัน
คิดว่า หนูอยู่ที่นี่แต่คนถามว่าจะ
ทำงานไปทำไมนานๆอยู่ที่เดิมนานๆมันเหมือนมัน
โดนหักหลังอะมันบอกมันบอกอารมณ์มันบอกอารมณ์นะ
ไม่ถูกจริงว่า อะไรที่ อะไรที่ทำ
พวกพี่คิดแบบนั้น คิดที่จะทิ้งพวกเราไว้
เกือบเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อะ แต่ละคนทำงานกันมา
ทำงานกันมาตั้งเท่าไหร่ อืมเนี่ยเนี่ยฮะ คือ ลูกจ้างแต่ละคนเนี่ย

รู้วันนี้พรุ่งนี้ปิด และที่สำคัญ จ้ะ

นักงานเองไม่มีโอกาสที่จะได้พูดโต้ตอบเพราะว่า

นักงานไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรเลยเนี่ยฮะคือประเด็น
มันก็เลยเกิดแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ ลำบากอะคือตัว
เขาเองเนี่ยถือว่าเป็นฟันเฟืองครั้งหนึ่งพูดง่ายๆคือเขาก็ค่ะ

ภาวะขาดทุนถูกไหมแต่ ในเวลาที่เขาทำอะ เขาก็ ก็ทำให้
ทำให้เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่มันจะต้องแยกย้ายกัน
มันก็ต้องมีผลตอบแทนให้เขาด้วยเหมือนกัน ถูกไหมฮะ คือหลายหลายคน

สี่สิบกว่าปีหลายหลายคนก็คืออยู่แบบอยู่กันเป็นคือเขา
เข้าใจว่าเราอยู่เป็นครอบครัวอยู่เป็นบ้านเขาเติบ

สัมภาษณ์อันนี้น่าสนใจที่เขาบอกว่ามีคนถามเขาว่า
ทำไมจะต้องอยู่ที่นี่นานทำไมอยู่ที่เดียว

มันคือบ้านของเขาเขามีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่
ทำงานที่นี่แต่พอมาเจอตัดชื่อปึ้งอย่างเงี้ยความ
รู้สึกเขามันเลยเหมือนเหมือนคนที่อยู่บ้าน

ที่แบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่รู้สาเหตุ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ช็อกอะค่ะมินว่า
เป็นความรู้สึกช็อกด้วยแล้วยิ่งเหมือนมันเหมือนเขาสิ่งที่เขาทำมา
ตลอดมันเท่ากับศูนย์อะเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ว่ามันเป็นความรู้สึกที่คนยังตั้งตัวแล้วก็

มันต้องเจรจากันหนักหนักเลยคือทางทางเจเอสแอลเอง
ทางผู้บริหารเองก็ต้องมีการพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยหรือ
อะไรก็แล้วแต่คือเข้าใจว่าก็ลำบากทั้งสองฝ่ายคือบริษัท
ก็ขาดสภาพคล่องถูกไหมคะไม่งั้นก็คงไม่ปิดตัวแต่ว่า
มันต้องมีวิธีการพูดคุยที่มันดีกว่านี้
มีคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ เจ เอส แอล แล้วผมก็รู้จักสนิทผมเคย
ทำงานอยู่ เค เอส แอล เหมือนกัน อืม เออก็คือเคยเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พี่บางคนเนี่ยก็คือ
ทำงานยี่สิบหกปีสิบเอ็ดเดือน ยี่สิบหกปีสิบเอ็ดเดือนนะฮะแล้วปรากฏว่าเงินที่ได้กลับ

คนเขาก็รักที่นี่ไงเขาก็อยู่สู้นายจะบอกว่าเอ้ยตอน
นี้มันประสบภาวะบางคนก็เหมือนกับถูกลดเงินเดือน
บางคนก็แบบเออเงินเดือนก็ยังไม่ได้ก็ไม่ไป
อะไรก็ทนยอมไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเพื่อ
ว่าหนึ่งก็คือรักแล้วสองรู้สึกว่าทำงานมานาน
ต่างต่างนานาแต่สุดท้ายมันคือแบบ กลายเป็นแบบ
ประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นเขาก็รับกันไม่ได้เพราะบาง
แบ่งจ่ายสิบห้าวันนี้ก็ยอมนะฮะ คือบางคนรู้รู้ในระหว่างตัวเอง
กำลังทำงานอยู่ ตอนห้าโมงเย็น ช็อกเลย โอ้โหแบบช็อกนะ
ไม่แล้วบางคนไม่ได้เตรียมตัวไว้เนอะไม่ได้เตรียมสำรอง
ที่ได้พูดคุยกับพนักงานให้เขาก็บอกว่าให้ออกเลยไปอีกวันหนึ่ง
คือแบบประกาศสามสิบวันที่หนึ่งก็คือต้องขนของ

คือจริงแล้วคือเราเข้าใจทั้งสองฝั่งนะ
คือเราเข้าใจทางฝั่งของเจ้าของบริษัทนะ
เพราะว่ามันอยู่ในภาวะขาดทุนอันนี้เข้าใจต่างนานาอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เข้าใจในฝั่งของ พนักงานแต่ ถามว่าเราเห็นใจ พนักงานอืม
คือเห็นใจทั้งสองฝั่งนะแต่ในความรู้สึกกับพนักงานเองเนี่ย
เขาเดือดร้อนเขาก็จำเป็น
ผมว่ายังไงอันนี้ต้องคืนความเป็นธรรมให้กับทางพนักงานเขา
ต้องจ่ายให้เขาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเวลาต้องนึกถึงตอนที่เขาหาเงินให้อะ
ตอนที่เขาทำให้เราอะ ถูกไหมฮะ
คือณวันนี้เนี่ยอย่างรายการบางรายการหรือแม้กระทั่งละครเนี้ย
ก็จะถูกส่งกลับมาให้ทางฝั่งบริษัทลูก
ได้เป็นฝั่งที่ทำแล้วก็ผลิตถูกไหมฮะ จ้ะ
แน่นอนมันต้องมีเรื่องของเงินลงทุนอยู่แล้ว หมุนเวียนถูกไหมฮะ หมุนเวียน
เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะมีการแบ่งจากตรงนี้คือผมไม่รู้มันขาดกันไป
มันอาจจะขาดไปแล้วก็ได้มันอาจจะเป็นแบบบริษัทคนละบริษัทกันอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่
ว่าสุดท้ายมันก็รู้กันอยู่ในทีว่ามันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น

มันก็น่าจะมีการเจียดไปช่วยเหลือพนักงานด้วยนะ

แต่อันนี้มันเป็นเรื่องภายในนะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดก็ได้
แต่อย่างน้อยก็วิงวอนอะว่าเออแบบอย่าทิ้งพวกเขาอะอย่าลอยแพ้เขาอะ
ทีนี้คนถามว่าแล้วถ้าตามกฎหมายแรงงานอะไรอย่างเงี้ยเขาทำผิดไหมคะ?
คือผมว่าผิดนะก็มีส่วนนะเข้าเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันตัวบทกฎหมายจะเป็นยังไงแบบหมายความว่า จะใช้ได้ยังไง
ให้มันยืดเยื้อยาวนานใน ประเด็นเนี้ย คงต้องมีการคุยการเจรจาคือทยอยจ่ายผ่อนจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อาจจะต้องมีการแบบออกมา ชี้แจงกับพนักงานใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเป็นแค่แจ้งเพื่อทราบถูกไหมคะก็ต้อง รอดู ต้องรอดูอืมคือ คือพนักงานเองก็บอกเลยบอกว่าจริงๆแล้วถามว่ารักนายไหมรักนายนะแต่แต่ก็อยากได้ความถูกต้องด้วยนะฮะอืมใช่ ใช่เพราะบางคนน่ะเป็นผัวเมียกันอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันที่นี่นะ แล้วอืม จ้ะอืม ใช เขาก็ต้องอยู่รอดด้วยอะ เอาพูดตรง่ ๆนะ ใช่อืม อืม เออ
พอเลิกจ้างปุ๊บสองคนนี้ จบข่าวเลย คือ เคว้งเขาบอกเขาเคว้งไปเลย
มันเหมือนถูกตัดแขนตัดขาทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม นะคะ
เนี่ยก็เป็นประเด็นนึงซึ่งแบบโอ้โหมันก็ช็อกเหมือนกันเข้าใจทั้งสองฝ่าย
แต่ก็อยากจะให้แบบมีความเป็นธรรมให้กับทางพนักงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม พนักงานเวลาล้ม
มีจากข่าวนะเริ่มจากที่ว่ามีอักษรย่อก่อนว่าเป็นบริษัทไหนแล้วก็เหมือนเมื่อวาน
เมื่อคืนก็มีอีกบริษัทหนึ่งที่ปิดตัวไปเหมือนวงการบันเทิงเนี่ยนะครับ
ก็ ทั้งศิลปินแล้วก็พนักงานก็โดนเหมือนกัน อืม แต่ว่าในมุมกลับอะ อ๋อเหรอ
พี่เชื่อว่า ถ้าแบบต้องจ่ายเงินแบบสามสิบเอ็ดล้านอะ ในมุมของบริษัทที่แบบ
ระดับแบบนี้เนาะพี่ว่ามันก็ คือคือคือก็น่าจะช่วยได้ ใหญ่อะ
นั่นจะได้อะ สามสิบเอ็ดล้านอะผมคิดผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ อืม
ไม่ได้เหนือบากกว่าแรง จ้ะ อืม ต้องหาวิธี นะคะ เพราะช่วงนี้ของแพงจ้ะ
ส่วนเรื่องนี้ช็อกเหมือนกันอันนี้ช็อกเหมือนกัน

มาแล้วหกสิบบาทเขาบอกว่าองค์อีเป้นจะแตกช็อกไปเลยจ้า
เป็นคนเอามาโพสต์ไว้คือหลังจากได้รับข้อมูลจากคนทางบ้าน
เขาบอกเนี่ยก็มิถุนายนถัง สิบสามจุดห้า กิโลกรัมยัง สามร้อยสี่สิบห้า บาทอยู่เลย
นี่ผ่านมาเดือนเดียว สี่ร้อยห้า บาทแล้วเหรอ หกสิบ บาทเลยนะ
เรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าสิงหาคมจะขึ้นอีกสิบบาทด้วยเป็น
โหผันผวนเป็นทองคำเลย
ไปถามประหลัดกระทรวงพลังงานนะคะคุณกุลิศสมบัติสิริเขาบอกว่า
ก็ทางคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานเขามีมติเห็นชอบ
ว่าจะต้องมีการทยอยปรับราคาก๊าซทุกประเภทแหละ
หุ่งต้มถัง๑๕กิโลกรัมก็จะขยับมาอยู่ที่๓๗๘บาท
ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว
และจากกรกฎาถึงสิงหาจะทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆรวมสิบห้าบาท
คือแปลว่าในระยะหนึ่งเดือนนี้ค่ะมันจะขึ้นอีกสิบสี่บาท
นะคะหนึ่งกรกฎาขึ้นมาบาทหนึ่งแล้วใน
ระยะเวลาหนึ่งเดือนของกรกฎาคมเนี่ยมันจะขึ้นอีกสิบสี่บาท
ราคาก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อถัง

จาก สามร้อยสิบแปด บาท ในเดือนเมษายนเป็น
บาทในพฤษภาคมเป็นสามร้อยสี่สิบแปดบาท
แล้วก็มิถุนายนก็เป็น สามร้อยหกสิบสาม บาท
แล้วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่า

ต้นทงต้นทุนอาหงอาหารมินว่าขึ้นอีกแน่เลย

เราจะได้ยินนะว่าของแพงใช่ไหมคะ

รู้ใช่ไหมที่แบบว่าข้าวหมูแดงอะ

ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ เจ็ดสิบห้า บาท

กับเงินที่จ่ายไปนะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอ่าใช่กล่องเนี้ยกล่องกล่องเนี้ยค่ะเจ็ดสิบห้าบาทนะเออ
แล้วก็มีอีกอะมีอะไรนะข้าวราดแกงที่เป็นไข่พะโล้ค่ะ
ก็ได้ข้าวมาได้ข้าวเยอะหน่อยแต่ว่าได้ขายมาลูกนึง
แล้วก็เขาบอกว่าเอาโดยรวมเนี่ย
มันเหมือนกับว่าผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรม
ประมาณเนี้ยนะคะทีนี้เนี่ยข่าวเมื่อเช้าที่ชัดเจนที่สุดก็คือข้าวหมูแดงนะ
เขาออกมาแล้วค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้น้อยขนาดนั้นนะ
แต่ว่าด้วยความที่มันมันมันลาดมันเอียงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันก็ไปตกอยู่ข้างข้างอะค่ะ
มันก็เลยดูเหมือนว่าเอ่อข้าวมันน้อยนะคะเขาบอกว่าเขายืนยันนะคะว่าร้านเขาเนี่ย
มาตรฐานของข้าวหมูแดงหมูกรอบเขาเนี่ยนะคะปกติคือหมูกรอบสี่ชิ้นหมูแดงสี่ชิ้น
กุนเชียงสามชิ้นนะคะไข่ต้มครึ่งฟองน้ำซอสราดนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำซุป
เขาให้แบบนี้แหละค่ะไม่ได้ให้น้อยลงแต่อย่างใดเลยนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทานที่ร้าน
เฉพาะทานที่ร้านนะไม่ได้สั่งผ่านแอปเนี่ยเขาขายหกสิบบาทนะคะ
แต่ถ้าเกิดผ่านแอปก็มีค่านู่นนี่ขึ้นมาอีกก็เป็น เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แต่ยืนยันว่าไม่ได้ขายแพง
แต่สิ่งที่เห็นในทีวีเนี่ยที่เราเห็นว่ามันน้อยเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากการเขาเรียกว่าลาดเอียงเทไปแล้วไปกองอยู่ด้านข้างอะนะคะ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันน้อยไว้อย่างนี้นะคะเออลูกค้าก็เลยรู้สึกว่าไม่สบายใจ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมได้ของไม่คุ้มกับราคาที่จ่ายไปนะ เรื่องของแพงนี้ก็จะบอกว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายเหมือนกันไหมคะ
พ่อค้าแม่ค้าต้นทุนก็เพิ่มเหมือนกัน ไม่รู้จะทำไงอะ ก็เนี่ย ของแพงอย่างเงี้ยแล้วพนักงานมันทำไง
ทำไงขึ้นบ้างไหม ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำจากเดิมถ้วยละสี่สิบนี้ไหมคะ
แต่ก็เห็นขายในหมู่บ้านก็ไม่มีใครซื้ออีก
เดี๋ยวนี้ข้าวกล่องก็คือห้าสิบหกสิบบาทแล้วอะค่ะ
แทบจะไม่มีแล้วนะคะ

ดูเรื่องผลไม้กันนิดนึงดีไหมคะเรื่องของมังคุด

ใช่ก็เนี่ยคือเรื่องมันเริ่มมาจากอันนั้นแหละ

เขารีวิวการซื้อและกินมังคุดของไทย

ไปยังไม่ได้คั่วนะคะใช่เหรอกินได้เหรออย่างเงี้
เหมือนข้าวหมกแกงลิงเหมือนกันนะ เอาไม่รู้ อืม

ไม่รู้จริงนะคนที่ไม่รู้อะค่ะ
ข่าวนี้สักนิดไหม ข่าวข่าวเมื่อกี้ดู ข่าวที่เขา ฮะ ข่าวอะไร
อ๋อข่าวยิงข่าวยิง
ในข่าวเนี้ย ดูภาพก่อนดูภาพก่อนไหมคะ หูยนี่น้ำโอ้โห ยังยังยัง อยากโดนเหรอ
ฮะ
อยากโดนเหรอ ใช่ครับ โอ้ยได้
โอ้ย มึงทำกับกูได้ยังไงเนี่ย
ทำกับกูได้ไง
กูเป็นใครแล้วมึงมาทำอย่างเงี้ยกูอะ มึงไม่ให้เกียรติกูเลย มึงทำได้ยังไงมึงทำกับกูได้ไงถ้ากูไม่ได้มึงตายไปแล้ว ไม่ต้องมาขอโทษกู ถ้ามึง กูก็บ้าเดียว ไม่พอ

ก่อนหน้านี้เดินตอนจังหวะที่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์

เกิดขึ้นจากที่ชายที่ถือปืนอยู่เนี่ย

แล้วก็จะเข้าบ้านปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ขี่มา

ไปเฉียวเสร็จมอไซค์เขาก็ลงมาเหมือนกับมาแสดงความรับผิดชอบ ค่ะ
ชายคนนี้ก็โวยวายใส่นะฮะ
แล้วก็เหมือนกับพยายามด่าทอต่างต่างนานานะครับเนี่ยฮะ
แล้วก็มีการแบบขอโทษขอโพยกันแล้วนะก็ไม่ยอม
ชายคนนี้ก็เนี่ยฮะอารวาสแบบนี้แล้วก็ชักปืนขึ้นมาครับ

นัดที่สองเนี่ยโดนแขนนะครับ
ซึ่งผู้เสียหายพยายามบอกว่าพี่ผมขอโทษ

พี่เนี่ยผมถูกยิงแล้วผมถูกยิงพี่เลือดผมออกเต็มเลย

แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่เรียก

ต่างๆนานาเนี่ยถีบลงถีบรถเขาเนี่ยนะครับ

พอหลังจากนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่า
พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็เรียกตำรวจมา

แล้วเดี๋ยวดูสภาพตอนที่ถูกตำรวจจับหน่อยนะ
อะมา

เอาที่บ้านหน่อยน้ำน้ำที่บ้านมา

เอาลองดูเนี่ยลุงมีไหม

ไหนพี่หนุ่มมาวันนั้นน้ำก็จะ

เนี่ยนะฮะสุดท้ายตำรวจเขามาบุกรวบไปนะครับ
ในระหว่างที่พาตัวชายคนนี้เนี่ย

เฟรลี่นะเป็นคนไม่ได้มีอะไรเลย
คนแถวนั้นรู้จักกันดี ก็ปกติดีไม่มีอะไร ค่ะ
ปรากฏว่าเหตุวันนั้นเนี่ยทางฝั่งของคู่กรณีเนี่ยก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
จอดรถหลังจากเฉียวแล้วลงมาแล้วก็ไม่ยอมไป
มันทำให้พี่ชายเขาเนี่ยน้องชายเขาเนี่ยโมโห
นะฮะก็เลยไปก่อเหตุแบบนั้น
แล้วตอนที่ทางฝั่งของพี่สาวเนี่ยไปที่สพสอนอเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของน้องชายยังบอกด้วยซ้ำบอกว่า

คือต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานิดนึงว่าตอนที่ยิงกันนั่นนะคะ

แต่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไปด้วยแล้วเพราะเขากลัว
ยิงเขาไปขนาดนั้นเขาก็แบบไม่เอาเขาไปหาหมอเองก็ได้
แต่แบบเหมือนเขาก็ไม่ไว้ใจแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดีนะมันโดนแค่ตรงนี้เนาะไม่แบบ ดีไม่ไม่เข้าไปที่อกอะ

อารมณ์มันขึ้นอะเนาะแบบเวลานี้ต้องคุมอารมณ์ให้ได้
แต่นี่ก็ได้ประกันตัวไปแล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเจรจา
เขาจะรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาอะไรอย่างนี้ทั้งหมด
แต่ก็เรื่องคดีมันคดีอาญาเนอะ
ต้องว่ากันไป พยายาม เพราะโดนพยายามฆ่าด้วย โดนยิงปืนในที่สาธารณะเมา เมาแล้วขับอ่าต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย อะพัก ใช่ค่ะ เมา ค่ะ

หลายคนถามว่าโฮนหรือโหน โฮน ใช่ใช่เพราะมันมันมันเอ๊ะโหนหรือเปล่า
โคน โคนที่แปลว่าเกลาเหลาอะ เหลาอะอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละ เออหลายคน
พี่ผัดถอนหายใจ เออ ของแม่มดดำนะ ไม่กำลังนึกว่า พอหนุ่มแล้วก็เป็นสินค้า
มดดำเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็สลับกันอยู่สองคนเนี้ย ใช่ค่ะ

กินทุกวันหลังเลิกเรียนคือเรียนที่จุฬา

ตอนนั้นมันไม่ค่อยมีแบบมันไม่ค่อยมีเอ่อ

ฉันไม่ได้ได้แฟนคนแรกที่นั่นทำไมเธอ

ไอ้บ่าวเท่า ไปเดทที่นั่นไปเดทที่นั่น

ไปเดทที่นั่นไปเดทไปเดทที่นั่นแต่
มันหลงรักพิธีกรในรายการนี้สองคน
คนหนึ่งรถเมย์นะเบาเท่านั้น
หลงรักรถเมย์รถเมย์ท้องไปแล้ว

ไม่ใช่ไม่ได้พบรักครั้งแรกที่นั่น
แต่ว่าหนูไปเดทที่นั่น

จริงป่ะ คือเหมือนช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีของหวานที่มันเป็นกึ่ง

คือที่มันดังมากเพราะว่า ถ้าคนถ้าคนสังเกตอะ

ผมเป็นเจ้าแรกพี่ที่ทำน้ำเกล็ดไอ้น้ำแข็งเกล็ดหิมะ

ไม่ให้คนเห็นเครื่องว่ามันคือเครื่องอะไรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าก็หลายคนก็พยายามจะถามเข้ามาก็

กินเลยอะอร่อยเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวกำลังกำลังดูอยู่พอดี
ตั้งใจว่าจะเอากลับมาก่อนเมื่อประมาณสักปีที่แล้วด้วย
แต่ว่ามันมีเรื่องโควิดไง ก็เลยแบบอะเดี๋ยวตอนเนี้ย ค่ะ

เลยประกาศเลยนะคะว่าเป็นของขวัญวันเกิด

แต่เขาไม่บอกก่อนไงเพราะว่ามันต้องแบบสามเดือนไปแล้วเนอ

รถเมย์เอายังไงเดี๋ยวหนูจะพูดวันนั้นค่ะ

พูดแล้วกัน ก็ถือเป็นข่าวดี
แต่คนที่เก็บความลับได้อีกคนที่เก่งคือมดดำนะ

มองโลกในแง่ร้ายกับพี่มดดำไปหรือเปล่า

ชมเขาหน่อยชมเขาหน่อยเขาเก็บความรักได้ดีชมเขาหน่อย
เอามดดำเก่งมากนะเก็บความลับได้ดีนะ

ขอแสดงความยินดีกับน้องรถเมย์ ด้วยนะคะ ยินดีกับพี่รถเมย์
ทายกันว่าผู้ชายหรือผู้หญิง

ผู้ชายผู้หญิง จริงเหรอ หนูว่าผู้หญิง หนูว่าผู้หญิง
พี่รู้แล้ว อ้าวทำไมรู้ไวจังอะ
เขาบอก อะเอาว่าหลุดจากพี่หนุ่มหรือหลุดจากใครดีกว่า
ไม่บอกพี่ไม่บอกพี่จะไม่บอกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงแต่พี่รู้แล้ว
เอาใหม่นะเดี๋ยวก่อนนะพี่ผัดว่า ผู้ชาย

ต้องดูหน้าต้องดูหน้าค่ะว่าแบบออกไปทางไหน

หลายคนลุ้นบอกว่าแล้วคู่นี้จะมีข่าวดีกับเขาหรือเปล่า

น้องย่ากับพี่แบร์ณเดชน์กับยายา
พอล่าสุดมีภาพนี้ออกมาคือสองครอบครัวไปทานข้าวด้วยกัน
คนก็เลยเล็งว่าเอ๊ะหรือจะมีข่าวดีเกิดขึ้น
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมานะคะ
แต่หลายคนเห็นภาพนี้ก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจแล้วแหละว่า
เขาดูไปกินข้าวด้วยกันสองครอบครัว
สนิทสนมกลมเกลียวหวังแฟนก็หวังลึกว่า

โอเค ไม่น่าแปลก อ๋อ แต่ตอนแม่พี่เวียมาแปลก เออ
ก็นี่เธอเธอรู้ลึกรู้จริงแล้วนะ
โอ้ฉันมีอีก step หนึ่งแต่จะ เรื่องอะไร step เรื่องอะไร เรื่องอะไร อะไรล่ะ
ไม่ความของพี่เวียไงก็ยินดีกับพี่เวียเขาเพิ่งสวมแหวนกันไป
เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเขาก็แต่งงานซึ่งวันแต่งงานเขาวันเดียวกับ
คุณแอร์ อแอร์เอง แล้วสเต็ปนั้นของเธอคือสเต็ปไหน
คุณแอร์ แอร์พันธิลา พันธิลา
แอร์ก็แต่งวันนั้น แต่งที่สิบเจ็ด แล้วก็หมีภูด้วยเด็กเราเนี่ย เออใช่หมีภูด้วย แต่งด้วยสิบเจ็ดด้วยเหรอ
มีผู้ดังสิบเจ็ดเหรอ เหรอเออเออเออดีว่ะ นี่คนนี้คนนี้
ห้านาที นะ โอ้โหโบราณโบราณมากมาเนี่ย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับชมนะคะ
พาตัวแม่กลับบ้านไปเร็ว แม่ฮึดแล้ว สวัสดีครับ ไปค่ะสวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา